ไปพูดถึงพระเอกคนนี้บ้างดีกว่าสนยุคค่ะ
อยู่ในวงการบันเทิงอยู่มาสิบสี่ปีคุณผู้ชมค่ะ
ละครเรื่องล่าสุดแฟนอินจัดมาก

เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ย
สมบทบาทสุดคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มสนเนี่ยเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่า
ต้นสายปลายเหตุเนี่ยมาจากละครโฉมโฉด

อาจจะให้ใส่นี่คุณผู้ชมให้ใส่แขนยาวเหรอ
ก็ต้องถอดเสื้อให้มันเห็นกล้ามแบบนี้
หรือนั่งแบบเผลอไหมกินกาแฟไหมอะไรอย่างนี้
แล้วมีคนทักแปลกมาหาด้วยนะพักหลังแบบนี้

วันหลังก็เดี๋ยวค่อยฝากความคิดถึงไปหาเขาก็แล้วกันคุณผู้ชม
คือไม่ใช่อะไรถอดเยอะซิกแพคขนาดนี้
มันมีคนแบบว่า ดี เอ็ม ไดเล็กแบบแปลก
มาหาด้วยดูซิแปลกๆยังไงไปฟังสนค่ะ
โชว์ตามชื่อครับผมเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาท
ไม่เคยมีใครเห็นผมเล่นเป็นแนวร้ายมาก่อน

ใช่ครับผมถือว่าเป็นคำชมแล้วกัน
เป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์มากกว่าผมไม่ได้ออกมาอยากโชว์ก็โชว์ไม่ใช่
ยังมีแบบว่าคนทักแปลกมาอยู่ไหมครับ

เราไม่ผมไม่มาคิดเรื่องพวกนี้เลยครับครับผม

เอาจริงคุณผู้ชมค่ะโชว์กล้ามขนาดนั้น

เมื่อก่อนทักค่ะอุ๊ยทักผิดค่ะ
เออ